ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงาน
บวชนาคที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
มีอศถือปืนอยู่ในมือ
เดินอยู่กลางถนนแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่น

งานนี้ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายด้วยค่ะ

หน้ารถแห่ในงานบวชนาคที่วัดในอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ผู้ชายเสื้อสีขาวในคลิปค่ะ
เป็นอศในพื้นที่อำเภอโคกโพชัย
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเขาถือปืน

ช่วงที่กำลังทะเลาะกับวัยรุ่นในพื้นที่แล้วชาวบ้านมาช่วยกันห้าม
มีคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่กลุ่มอศหลายคน

ทะเลาะกับวัยรุ่นในพื้นที่
ซึ่งเป็นเจ้าภาพงานบวชนาค
ภาพที่เห็นก็คือต่อยกันชุนละมุน
ชาวบ้านมาช่วยชาวบ้านมาห้ามชาวบ้านเขามองว่ามันไม่เหมาะสมเลยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าในภาพแบบมันคล้ายกับว่าอสตั้งหลายคนมาทำร้ายชาวบ้านมาทำร้าย
วัยรุ่น อยากให้ต้นสังกัดดำเนินการอย่างเด็ดขาดได้ไหม

ถ้าจะมาระงับเหตุมาอะไรมันก็ไม่ควรจะรุนแรงแบบนี้
เราก็เลยตามเรื่องให้ต่อนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ

นางสาวสวรรคอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เป็นเจ้าภาพจ้างรถแห่เครื่องเสียง
เขาเอาหลักฐานขออนุญาตจัดงานมาให้ดู
เอาใบขออนุญาตใช้รถแห่ใช้เครื่องเสียงมาให้ดู
เอาใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมเทศบาลตำบลนาแพง
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามพฤษภาคมมาให้ดูด้วย
เพื่อจะยืนยันว่าขออนุญาตจัดงานอย่างถูกต้องทุกอย่างนะ
แขกที่มางานก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ

คือสองพฤษภาคมอะนะคะวันแห่นาคเข้าโบสถ์
หลังจากเสร็จพิธีในช่วงห้าโมงเย็น
ก็ใช้รถแห่มอบความสนุกสนานให้กับชาวบ้าน
เพื่อนของนาคเป็นกลุ่มอศในคลิปค่ะ
กลายเป็นคนที่มาสร้างความวุ่นวายในงาน
กลายเป็นฝ่ายที่จะมาทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่

ชาวบ้านเขาไม่พอใจเพราะเป็นถึงอศ.
ควรจะมาดูความเรียบร้อยมาดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ไม่ใช่มาหาเรื่องเองไม่ใช่มาเป็นฝ่ายก่อเหตุซะเอง

ไกลเกลี่ยจะอะไรก็ไม่ยอมนะคะ
จะต้องเอาเรื่องค่ะโดยเฉพาะเรื่องทางแพ่งเรื่องค่าเสียหายเนี่ย
เนี่ยจ้างรถแห่ตั้งสองหมื่นหก
แล้วก่อนเริ่มงานประกาศบนเวทีไปแล้วนะ
ใครทำงานล่มต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแทนเจ้าภาพเหมือนเจ้าภาพ
เหมือนเจ้าภาพได้กลิ่นว่าไอ้งานบวชงานบุญมันชอบมีอะไรตีกันใช่ไหมพี่อุ๋ย
เจ้าภาพบอกว่ากันเอาไว้แล้วนะ
ประกาศเตือนตั้งแต่เริ่มงานแล้วว่าใครสร้างเรื่องงานล่มเนี่ย

ทีนี้แล้วพอมันเกิดเรื่องจริงยืนยันว่าจะเรียกค่าเสียหายไม่ไกลเกลี่ยนะคะ
ฝากถึงต้นสังกัดของอศให้ดำเนินการด้วยค่ะ
เจ้าภาพผู้หนึ่งอสเนี่ยตีมีสองคนมีกล้องหน้ารถ ไปตีแบบที่นี่เขาก็เลยถามมาเอาตีเด็กหน่อยเฮ็ดหยังอสที่ใส่เสื้อเหลืองๆนั่นแลนมาถือขวดสองขวดไปฟาดมันแล้วอสใส่เสื้อขาวๆดัดฟัน มีรูปอยู่แลนไปถีบมันล้มลงแล้วก็ลุ่มกันเลยบ่สมควรที่สิมาเฮ็ดแบบนี้ เป็นข้าราชการแบบที่นี่
เว้ากันมีเรื่องกันนี่ไปจกปืนออกจากรถมาขู่ประชาชนมันสมควรบ่
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บด้วยค่ะ
นายธนวิทย์หรือในตามอายุยี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังพร้อมทั้งโชว์รอยแผล
มีแผลฟกช้ำที่หน้าหัวแตกเย็บสองเข็มนะคะนี่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาถูกอศทำร้าย โดนรุมด้วยนะเนี่ยเขาต้องเย็บเนี่ย
ตอนที่โดนรุมจำได้แค่ว่าอศเป็นเพื่อนของนาคที่มาร่วมงานบวช
มีปากเสียงกันทะเลาะกันแต่มันชุลมุนมากไม่รู้ใครเป็นใคร
ส่วนตัวไม่ยอมนะมาทำร้ายกันถึงขนาดนี้
ไม่ไกลเกลี่ยเหมือนกันนะคะไม่ไกลเกลี่ย
จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ชี้หน้าแล้วก็จบแต่ในกระเป๋ามันจะมีปืนอะไรนะครับแล้วก็ฮ้องท้องเออ ร้องใส่อะไรนะครับผมก็เลยร้องใส่เหมือนกันแล้วทีนี้เขาก็รุมรุมเลยครับไม่ทราบครับ อืม ก็ไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อน แล้วอสพวกนี้เขามาจากไหนครับ ครับ เพื่อนนาคครับมาจากขอนแก่นครับ ทีนี้เรื่องทางคดีค่ะ

ตามขั้นตอนก็จะต้องมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายให้ครบ

ก็จะแจ้งข้อหาและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายทั้งเจ้าภาพทั้งคนเจ็บ
เขายืนยันจะเอาเรื่องตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ